ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ต้องตามกันต่อแบบยาว
กรณีการเสียชีวิตของพริตตี้สาววัยยี่สิบห้าปีลาลาเบล
คือมีการไปพบศพลาลาเบลนอนอยู่บนโซฟา
ล็อบบี้ของคอนโดมิเนียมย่านรัชดาราชพฤกษ์
ในช่วงเวลาตีสามเมื่อวานนี้
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบภาพในกล้องวงจรปิดของคอนโดมิเนียมแห่งนี้
พบว่ามีผู้ชายคนนึงอุ้มลาลาเบลคนนี้ค่ะ
มาที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้ตอนหกโมงเย็น
แล้วก็พาขึ้นไปที่ชั้นหก
แล้วก็อุ้มลงมาตอนตีสองเอาไปวางไว้บนโซฟา
ล็อบบี้ของคอนโดมิเนียม
แล้วผู้ชายคนนี้รู้แล้วว่าเป็นใครควบคุมตัวมาสอบปากคำแล้ว
วันนี้ค่ะเรามีข้อมูลจากหลายฝ่ายจริงนะคะ
มีข้อมูลคำให้การของผู้ชายคนนี้นายน้ำอุ่น
มีข้อมูลจากการชนะสูตรศพของน้องลาลาเบล
มีข้อมูลจากเพื่อนของลาลาเบลและครอบครัวของลาลาเบล
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวลองมาดูว่าข้อมูลต่างเหล่านี้มันสอดคล้อง
หรือมันขัดแย้งกันยังไงบ้างนี่คือสภาพที่เจอ
ที่เจอลาลาเบลนอนอยู่เป็นศพที่โซฟานะคะ
ตีสามคืนวันที่สิบเจ็ดกันยายนค่ะ
ตำรวจสนบุคโลได้รับแจ้งว่ามีคนไปพบศพ
นางสาวธิติมานรพันธ์พิพัฒน์อายุ ยี่สิบห้า ปี พริตตี้สาวชื่อดัง
ฉายาลาลาเบลคนในครอบครัวก็เรียกน้องเบลอะนะคะ
สภาพศพก็คือใส่เสื้อยืดแขนยาวสีขาว

เสียชีวิตอยู่บนโซฟาในล็อบบี้คอนโดมิเนียมอะค่ะ
จากการตรวจสอบตามร่างกายไม่มีบาดแผลอะไร
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าตำรวจเขาดู
นิติบุคคลของคอนโดมิเนียมให้ดูภาพหมดเลย
มีกล้องยี่สิบกว่าตัวแล้วมันเห็นชัดเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ตอนเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งนะคะ
ตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะคะ
นายรัชเดชวงธบุตรหรือน้ำอุ่นเห็นไหมคะ

มันไม่เรียกว่าอุ้มนะอันนี้คือลากอะ
ลากเข้าไปอะฮิ้วปีกลากไปอะ
เหมือนลาลาเบลคือหมดสติอะไม่ขยับร่างเลยอะ
ก็คือลากลงมาจากห้องพักชั้น๖
อันนี้เป็นภาพตอนพาลงนะคะ
พอประตูลิฟต์ปิด น้ำอุ่น
วางร่างลาลาเบล ให้นั่งกับพื้นลิฟต์แบบนี้
คือเอากองไว้ตรงนั้นอะเหมือนกับอ๋อ

แล้วตัวน้ำอุ่นก็เนี่ยก็ยืนมองสักแป๊บนึง

กระจกเช็ดหน้าเช็ดตาจัดแต่งทรงผมตัวเองอีก

เนี่ยค่ะ หลังจากนั้น

ลากออกมาจากลิฟต์นี่ค่ะ

จริงแล้วจะเห็นภาพว่าน้ำอุ่นเนี่ย

แต่เคาะประตูเท่าไหร่ไม่ยอมเปิด

เจ้าหน้าที่ต้องงัดประตูเข้าไป
ปรากฏว่าน้ำอุ่นเนี่ยนะ
นอนหลับอยู่ฟังเพลงสบาย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรวบตัวไปค่ะ
อันดับแรกเลยต้องไปตรวจปัสสาวะ

ตำรวจก็เลยเก็บหลักฐานในห้องพัก

ตัวเองทำงานเป็นในแบบอิสระ

รับงานเป็นพริตตี้บอย
ชงเหล้าในงานเดียวกัน

ค่ะเขาบอกว่าพอเลิกงาน

เขาบอกว่ากินช็อตไปประมาณเป็นสิบช็อตได้

ลาลาเบลเมามากก็เลยอาสา
พาไปส่งแต่ระหว่างทางลาลาเบลหลับ
ก็เลยขับรถกลับมาที่คอนโดตัวเอง
ช่วงค่ำสิบหกกันยายน

ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าพอสอบปากคำเสร็จ

ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของลาลาเบล

ผมไม่รู้ว่าเบลเสียจริง

แล้วของกับแกล้มก็มีแค่ยำลูกชิ้น

ผมไม่รู้เรื่องเวลาเสียของเบลด้วย

แล้วผมหลับไปห้าหกโมงเย็น

ผมบริสุทธิ์ใจครับ

เขาเป็นคนเปลี่ยนชุดให้ลาลาเบลนะคะ

และเขาก็ยืนยันว่าทั้งหมด

คลิปภาพเมื่อสักครู่อะ มันมี

คลิปแรกเนี่ยคือตอนที่

เขาจับหน้าลาลาเบล
การขมวดคิ้วอืมเหมือนคนเมาอะค่ะเหมือนคนเมาแล้วกำลังแบบ
งวงเงียอยากจะนอนคล้ายแบบนั้นแต่คือมีปฏิกิริยาตอบสนอง
เนี่ยแต่ว่าคลิปต่างเหล่านี้นี่อันนี้คือหนักเลยนะ
อันนี้เห็นน้ำลายฟูมปากแล้วอะ คลิปนี้คือคลิปที่น้ำลายฟูมปากแล้วค่ะ
แต่ก็จะเห็นมีมือของผู้ชายรูปหัวอยู่
แล้วก็เป็นเสียงหัวเราะ ใช่มันเป็นสองคลิปภาพที่เห็นว่า
ก่อนหน้าที่ลาลาเบลจะเสียชีวิตมันเกิดอะไรขึ้น
แต่สุดท้ายสองคลิปนี้ถูกลบไป อืม ใช่ค่ะ
แล้วมันก็มีการโพสต์ในลักษณะที่ว่าไม่ได้มอมเด็กเมาเอง
มีข้อความแบบเมียคนที่ร้อย
ใช่ไม่ได้มอมเด็กมันห้าวเองห้านี่ไงเห็นไหม
ไอ้ย่าไม่ได้มอมเด็กมันห้าวเอง
แล้วเป็นคำพูดประกอบคลิปที่ลาลาเบลน้ำลายฟูมปากอะ
ส่วนคลิปเมียคนที่ร้อยก็คือคลิปที่จับหน้า
แล้วก็ลาลาเบลยังมีปฏิกิริยาตอบสนองอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อค่ะมันมีเรื่องราวการโพสต์การคุยกัน
แต่อันนี้คือคลิปภาพก่อนที่จะพบลาลาเบลเป็นศพนอนอยู่แบบนี้

เพื่อนของลาลาเบลก็เอาโพสต์ของน้ำอุ่น
ข้าวและเหล้าจะทำให้เกิดเรื่องใหญ่

เพื่อนของลาลาเบลเลยเอามาโพสต์อีกรอบ
คือเหมือนกดแชร์ค่ะแล้วก็เขียนข้อความกำกับเพิ่ม

น้ำลายฟูมปากขนาดนั้นยังคิดว่าเมาเหล้าอีกเหรอ
แล้วเอาศพมาวางทิ้งไว้ล็อบบี้คอนโด
ศพเพื่อนอยู่แบบนั้นคืออะไร
แบบนี้เขาเรียกเคลื่อนย้ายอำพลางศพไหม
มันเสียไปตั้งแต่เจ็ดถึงแปดชั่วโมงก่อนตำรวจมาเจอ
คือคนทั้งคนทิ้งเหมือนเป็นตัวอะไร
คำถามหลักเลยเอาเพื่อนกลับคอนโดทำไม
นอกจากนี้นะคะ น้ำอุ่นกับเพื่อนของลาลาเบลมีการคุยกันเนี่ยค่ะ
ทางฝั่งของเพื่อนพยายามจะถามน้ำอุ่นว่าแล้วเอาลาลาเบลกลับคอนโดทำไม
ทำไมวางทิ้งเอาไว้แบบนั้นทั้งที่ควรพาไปโรงพยาบาล
น้ำอุ่นมาตอบว่าตอนนี้คนเข้าใจผิดไปหมด
ทำได้เท่าที่ทำ เบลรู้ดีว่าทำอะไรบ้าง
และในแชท คือเหมือนกับมีการชวนเบลไปดื่มเหล้าอะ
ชวนเพื่อนเบลบอกว่าวันหลังไปดื่มเหล้ากัน
แล้วมันมีประโยคที่เพื่อนสนิทของลาลาเบลถามว่าเอ่อนี่ไง
อันนี้เพื่อนถามไงว่าคลิปแรกคุณจับหน้าเบล
ยังรู้สึกตัวอีกคลิปเบลน้ำลายฟูมปากแล้ว
ไม่สงสัยหน่อยเหรอและอีกคลิปอีกอันหนึ่งที่เพื่อนถามบอกว่า

ทีนี้ค่ะจากเรื่องนี้ตำรวจก็ปล่อยตัว
น้ำอุ่นไปแล้วนะคะคือมันยังไม่ได้มีหลักฐานอะไร
ที่จะไปควบคุมตัวหรือว่าแจ้งข้อหาดำเนินคดี
สิ่งที่ทางเพื่อนและทางครอบครัวของน้องเบลเนี่ยค่ะเขาติดใจสงสัยหลายอย่างคือหนึ่งน้องเบลเมาเนี่ยถูกมอมหรือเปล่า สองเป็นเหล้าอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่ามียาเสพติดร่วมด้วย ค่ะ
แบบนี้ทำไมไม่พาไปส่งโรงพยาบาล
โทรเรียกญาติเรียกเพื่อนของน้องเบลให้มารับตั้งแต่ต้น
อืมไปอุ้มน้องเบลขึ้นคอนโดตัวเองทำไมค่ะแล้วโอ้โห
พาไปถึงคอนโดตั้งแต่เย็นหกโมงเย็นอุ้มลงมาทิ้งไว้ที่โซฟาตีหนึ่งครึ่งนะ
ใช่ อืม ระหว่างนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างและถ้าน้องเบลเนี่ยไม่ไหวจริง
อุ้มลงมาเรียกรถพยาบาลสินั่งรอให้เพื่อนเขามารับสิ
คุณทิ้งเขาไว้โซฟาแล้วกลับขึ้นห้องไปนอนหลับฟังเพลงสบายใจ
นี่คือสิ่งที่เพื่อนเพื่อนและครอบครัวรับไม่ได้ ใช่ค่ะ
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยแรกเริ่มเรารู้มาจากโพสต์ทางโซเชียลทั้งหมดเลย
ทั้งของทั้งสองฝ่ายแต่วันนี้สิบโมงเช้านะคะ
ตำรวจก็คือเรียกตัวนายน้ำอุ่นเนี่ยตัวเป็นเป็นเลยเนี่ยนะ
ไปที่สอนอบุคโลไปสอบปากคำอีกครั้งเขาเล่าเรื่องให้ฟัง
เราได้เห็นหน้าคุณผู้ชมอย่าตกใจคนสวมเสื้อสีแดงที่สวมหน้ากากอนามัย
นี่คือน้ำอุ่น หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันอย่างแรกเลยว่า
ผิดคนหรือเปล่า คือคนเดียวกันกับภาพโชว์กล้ามโชว์ถอดเสื้อเมื่อกี้เหรอ?
ไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่นะคะฟังเรื่องของเขากันหน่อย
เขาบอกว่า สิบหก กันยายนตัวเขาลาลาเบลแล้วก็เพื่อนๆรวมแปดคน
เขานัดปาร์ตี้กันที่บ้านหลังหนึ่งย่านบางบัวทองค่ะ
ระหว่างนั้นอันนี้เทียบให้ดูนี่ไงอืม
เขาบอกว่าผิดคนหรือเปล่าคะนะระหว่างนั้นเนี่ยเขาบอกว่า
ตัวเขากับลาลาเบลมีการแข่งดื่มเหล้าเพียวกันคือต่างคนต่างเทเหล้าให้กัน
เป็นช็อตนะคะเขาบอกลาลาเบลดื่มไปเกือบสิบช็อต
คุณมันเยอะมากนะ สิบช็อตนี่หนักมากเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าเมามากเลยลาลาเบลเนี่ยแล้วก่อนที่เขาจะมาเนี่ย
ลาลาเบลก็ดื่มก่อนหน้านั้นไปแล้วอีกหลายช็อตก่อนจะมาแข่งกับเขา
ทีนี้ระหว่างที่มีการสังสรรค์ตัวเขากับลาลาเบล ก็
เขาบอกว่ามีการกอดจูบกันในงาน ยืนยันไม่มีการใช้สารเสพติดใดและไม่ได้มอมยา
พองานเลิกก็เห็นว่าลาลาเบลอยู่ในสภาพมืนเมาขับรถไม่ไหวแน่นอน
ก็เลยขับรถพาลาลาเบลไปที่คอนโดของตัวเอง
คือก่อนหน้านั้นเขาคุยกันไว้แล้วค่ะว่าจะกลับไปที่คอนโดของเขา

พอถึงคอนโดเขาอุ้มลาลาเบลลงจากรถพาขึ้นลิฟต์
แต่ว่าระหว่างนั้นเขาบอกว่าลาลาเบลปัสสาวราชค่ะอ่า
ก็เลยรีบพาขึ้นไปที่ห้องนำตัวไปนอนบนเตียง
แล้วลาลาเบลก็ปัสสาวราชอีกรอบนึง
เขาก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้หมดเลย
ที่เขาบอกว่าเสื้อผ้านั่นน่ะเขาเป็นคนเปลี่ยนเองของเขาทั้งนั้นแหละ
เปลี่ยนให้หมดเลยแล้วหลังจากนั้นก็น็อกไปวูบหลับไป

เขาบอกว่าไม่ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศ
เมาขนาดนั้นไม่มีอารมณ์อืม
เขาพูดอย่างนี้เลยว่าไม่มีอารมณ์จะมีอะไรกันทั้งนั้น

จนกระทั่งเที่ยงคืนครึ่งเข้าสู่วันที่สิบเจ็ดกันยายนแล้ว
จัดงานปาร์ตี้ค่ะโทรมาหาเขา
บอกว่าลาลาเบลอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้ทั้งแฟนทั้งญาติทั้งครอบครัวตามหาตัวกันให้วุ่นเลย

อ้าว ลาลาเบลมีแฟนแล้วเหรอ เขาบอกว่าโดยปกติแล้ว
เนี่ยค่ะเหล่าสาวพริตตี้เนี่ยเขาจะปิดบังสถานะของตัวเอง
เขาก็เลยไม่รู้ไงว่าลาลาเบลมีแฟนหรือว่าไม่มีกัน
ทีม organize ที่จัดงาน จากนั้นเขาใช้คำนี้นะ หิ้วลาลาเบลมาไว้ที่ล็อบบี้คอนโด
เพราะเกรงว่าแฟนและญาติจะทำร้ายเขาคือกลัวว่าอ้าวไปยุ่งกับแฟนคนอื่นเขา

เอามาวางไว้ตรงเนี้ยแล้วก็ขึ้นไปนอนตามปกติ ขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจและขอร้องสังคมว่า
เพิ่งตัดสินเขาว่าเขาเป็นคนผิดรอผลตรวจทางการแพทย์ได้ชัดเจนก่อน
เริ่มเมาแล้วคุยกันอะไรกันบ้างตกลงคุยก็คือเหมือนกับว่าก็เหมือนกับ
ความเป็นผู้ชายผู้หญิงอะเนาะคือเหมือนกับว่าก็ชวนกันไปไปต่ออะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เหมือนกับดีลกันไว้แบบกลับด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ซึ่งถ้าเบลไม่เล่นกับผมผมไม่กล้าชวนเบลแบบนั้นแน่นอนครับผมดูอาการว่าเบลอะเล่นกับผม
เพราะว่าเบลเป็นคนมากอดแล้วก็มามาจูบผมด้วย ตรงๆมีอะไร เกือบจะมีครับ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นผมก็เป็นผู้ชาย
ก็คือแบบว่าก็เมาแล้วก็แบบมีแบบเริ่มแบบมีมีอารมณ์อย่างเงี้ยแต่คือแบบแต่เห็นสภาพแล้วคงแบบไม่ไหวอะครับ
เพราะว่าก็เลยให้รอรอให้ตื่นก่อนประมาณเนี้ยแล้วผมก็นอนไปตั้งแต่ประมาณหกโมงแล้วก็ ตื่นมาทีเที่ยงคืนแล้วแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วคือ
เหมือนกับว่ามีเพื่อนเขา add ไลน์มาใช่ add ไลน์มาบอกแล้วผมก็เลยส่ง location ให้เขา ซึ่งก่อนที่เพื่อนเขาจะ add ไลน์มาบอกเนี่ยมีทางพี่ที่ทางบ้านที่นู้นเขาโทรมาบอกผม ใช่ว่าแบบว่านี่เพื่อนเขาแฟนเขามา อะไรเงี้ย วันนั้นเป็นความโชคร้ายของผมนี่แหละที่แบบอยู่กับเบลเป็นคนสุดท้าย นะหน้าที่เกิดเหตุตรงนั้นใช่ผมก็ปฏิปฏิ
ที่เก้าโมงเก้าโมงเช้าทักมาหาลาลาเบลบอกว่าติดงานไปไม่ได้แล้ว
หลังจากนั้นบ่ายสามโมงเย็นเป็นต้นไปติดต่อลาลาเบลไม่ได้อีกเลยนะคะ
แล้วญาติก็โทรมาสอบถามด้วยว่ามีใครติดต่อลาลาเบลได้บ้าง
ต่อมานะคะเพื่อนพยายามขับรถตามหาลาลาเบลค่ะ
ไปหาคนจ้างงานก่อนเลยเพราะว่านั่นคือที่สุดท้ายที่เบลบอกว่าไปทำงานใช่ไหมคะ
ก็ขับรถตระเวนตามหาไปหาคนจ้างงานถามว่าเจอลาลาเบลบ้างไหม
คนจ้างงานบอกว่าเออเห็นอยู่ในงานอยู่เหมือนกันนะ

พอตื่นมาเอ้ยไม่เห็นแล้วอะแต่คุ้นว่าไปกับพริตตี้บอยอีกคนนึง
ทีนี้นอกจากเพื่อนแล้วแฟนของลาลาเบลเริ่มสงสัย
เพราะขาดการติดต่อนานเกินไปแล้วค่ะก็เลยไปรอแล้วก็ช่วยกัน
คราวนี้มีแฟนมีเพื่อนทั้งรอทั้งช่วยกันค้นหา
จนถึงห้าทุ่มห้าทุ่มของสิบหกกันยายนยังไม่มีใครเจอนะ
ตีหนึ่งสิบเจ็ดกันยายนคนที่ว่าจ้างเนี่ย
พอได้ยินแบบนั้นทั้งเพื่อนทั้งแฟนถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยเฮ้อเจอสักที
ก็ ดีใจ นึกว่า ปลอดภัย แล้ว นึกว่าเออปลอดภัยแล้ว ล่ะเจอแล้ว
ก็เลยขอโลเคชั่นมาแล้วก็รีบขับรถไปด้วยกันหมดเลยนะคะไปรับตัว
เขาเลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวแบกลงมาให้ละกันเพราะปลุกเบลเท่าไหร่เบลก็ไม่ตื่น
หลังจากนั้นแฟนและเพื่อนก็เข้าไปที่คอนโดปรากฏว่าตกใจเลย
ลาลาเบลไม่หายใจแล้วค่ะ อืม เพื่อนอะคือเขาบอกว่าเขาเห็นสภาพคือเบลตัวซิดมาก
ใช่แล้วเอามือไปอังที่จมูกอะไม่หายใจอะ ใช่ซึ่งแฟนเขาพูดเลยว่าสภาพนั้นอะเป็นไปไม่ได้เลย
ที่คุณจะไม่รู้ว่าเบลเสียชีวิตแล้ว ค่ะแต่ว่าฝั่งน้ำอุ่นเนี่ยก็พยายามจะบอกตลอดว่าเขาไม่รู้จริงๆว่าเบลตาย
เขายืนยันว่าตอนลากเบลแล้วก็ไปทิ้งไว้ที่โซฟาเขาเห็นว่าเบลหายใจอยู่เฮือกสุดท้ายเหมือนแบบยังหายใจอะ
เขาว่าแบบนั้นนะเขาบอกแบบนั้นนะทีนี้ก็ต้องตรวจสอบเพิ่มแหละว่าจริงแล้วน้องเบลตายช่วงเวลาไหน
แต่น้องเบลเขามีลูกสาวนะคะอายุสามขวบกับแฟนคนเก่าแล้วเขาก็มีแฟนแล้วด้วยเนี่ยทีนี้ค่ะอีกหนึ่งคนที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปคุยด้วยก็คือเจ้าของงาน
ใช่ ที่ว่าจ้างน้องเบลผู้ตายกับพริตตี้บอยน้ำอุ่นเนี่ยไปทำงานที่เดียวกันอะว่าภายในงานเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้
ช่วงบ่ายวันนี้นะคะนายชัยพลพันนาเจ้าของบ้านที่เป็นคนจ้างลาลาเบลไปเป็นสาวเอนเตอร์เทนในงานปาร์ตี้ในบ้านของตัวเองแถวแถวบางบัวทองเนี่ยนะคะไปให้ปากคำกับตำรวจค่ะ
นายชัยพลบอกว่า จ้างน้องเบลสามพันบาทให้ไปช่วยชงเหล้าในงานตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็น
ส่วนน้ำอุ่นพริตตี้บอย ก็เพิ่งรู้จักแต่เคยจ้างมา entertain เพื่อนสาวในปาร์ตี้ครั้งก่อนหน้านี้ ครั้งนี้ก็เลยให้ชวนมาอีกครั้งหนึ่ง
ทีเนี้ย ตัวนายชัยพลบอกว่า ภายในงานเนี่ยนะก็เห็นน้องเบลผู้ตายกับน้ำอุ่นพริตตี้บอยคนนี้ ดูสนิทสนมกันเหมือนกับชอบพอกัน
ไม่น่าจะเป็นการบังคับขืนใจมอมเหล้าบังคับให้ดื่ม แต่นายชัยพลเจ้าของงานเขาบอกว่าเขาหลับไปตั้งแต่บ่ายสามอะเขาเมา
ตื่นมาอีกทีสองทุ่มอะ แล้วก็ไม่เจอทั้งคู่แล้วไม่เจอน้องเบลไม่เจอน้ำอุ่นแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจนเนี่ยมารู้ข่าวว่าน้องเบลตายก็ตอนเช้าแล้วหลังจากนี้เจ้าของงานบอกว่าเดี๋ยวเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้นะคะบริเวณหน้าบ้านจะได้เห็นว่าภายในงานเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
การเจอกันครั้งแรกไหมพี่ใช่ครั้งแรกครั้งแรกน่าจะครั้งแรกครับใช่เหมือน

ใช่ หลังจากนั้นตอนที่อุ่นพาเบลขึ้นรถนี้คือเราไม่รู้ไม่รู้เลย ใช่ใช่ครับ ไม่มีแน่นอนครับ ไม่มีแน่นอนครับ
ก่อนมานี่น้องเขาเมามาก่อนหรือยัง
ว่าจิมมี่เมา ผมว่าไม่เมาเลยนะมาปกติเลย
ด้านแม่ของนายน้ำอุ่นก็บอกว่ามั่นใจว่าลูกชายไม่น่าจะมีพฤติกรรม
แบบที่เห็นในข่าวนะคะในฐานะคนที่เป็นแม่ก็เสียใจกับอีกฝ่ายด้วย
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ยืนยันว่าจะไม่เข้าข้างลูกชายแน่นอน
ถ้าลูกชายทำผิดก็ต้องรับโทษทางกฎหมายแต่ตอนนี้ทำได้แค่รอผลตรวจพิสูจน์จากคุณหมอก่อน
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ก็เสียใจค่ะเพราะว่าเราเลี้ยงลูกเรามาความเป็นแม่เรารักลูกอยู่แล้ว
ถ้าใครไม่มีลูกก็ไม่รู้เนอะ แต่เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วอะแต่เราก็เชื่อมั่นว่า
สิ่งที่เราเลี้ยงลูกเรามานะเราไม่เคยสอนให้ลูกเราทำไม่ดี
เราไม่ได้ปกป้องลูกเพื่อที่จะให้เราชนะหรือให้เราดีเพราะกฎหมายมันมีไว้ให้กับคนผิดอยู่แล้ว
เราอยากไปอยากไปขอโทษเขาในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ซึ่งจริงหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ด้วยขอโทษด้วยคุณธรรมและความเป็นมนุษย์ด้วยกัน
ใช่ด้วยความเป็นมนุษย์ด้วยกันเราไม่อยากให้เรื่องราวที่ต่างนานามันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
เรื่องร้ายไม่อยากให้เกิดแต่อยากให้มี แต่มันมีแล้วเราก็ต้อง
ส่วนเรื่องทางคดีนะคะพลตำรวจรีสำริดตรงเต้าผู้บังคับการตำรวจนครบาล
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานและสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องคืบหน้าไปมากค่ะ
แต่ก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าน้ำอุ่นเป็นคนก่อเหตุ
ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเท่านั้นนะคะสอบปากคำแล้วก็ต้องปล่อยตัวไป
จากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่เจอยาเสพติดไม่เจอสารกระตุ้นอะไร
ทั้งตัวของนายน้ำอุ่นและผู้เสียชีวิตก็คือน้องเบลนะคะ
แต่ก็ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสิริราชอย่างละเอียด
แต่ว่ามีรายงานผลการชนะสูตรเบื้องต้นนะคะอันนี้สำคัญมาก
ช่องคลอดของผู้ตายมีการฉีกขาด มีสารคัดหลั่งตกค้างอยู่ในช่องคลอดค่ะ
นี่เป็นการชนะสูตรเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการจากคุณหมอนิติเวศนะคะ
สำคัญมากนะคะตอนนี้ต้องตรวจสอบว่าสารคัดหลังเป็นของใคร ค่ะ
สาเหตุการตายตอนนี้บอกได้แค่ว่า
เกิดจากหัวใจเต้นผิดจังหวะและหัวใจวายเฉียบพลัน
แต่ต้องรอผลพิสูจน์สารพิษสารเคมีเรื่องของอาหารในระบบย่อย
อันนี้ใช้เวลา สิบห้าถึงสี่สิบห้า วันกว่าจะรู้ผลนะคะ

ส่วนหลักฐานจากกล้องวงจรปิดจากบ้านที่จัดปาร์ตี้
บันทึกภาพเห็นเลยว่านายน้ำอุ่น

อุ้มร่างของน้องเบล ออกจากบ้านที่จัดงานปาร์ตี้
ไปขึ้นรถแต่ภาพมันไกลนะคะวงกลมสีแดงเนี่ยค่ะ
แต่ถ้ามองดีจะเห็นเลยว่าน้องเบลไม่มีสติตั้งแต่ตอนนี้แล้วอะ

ใช่สิ่งต่างเหล่านี้ตำรวจบอกว่าเป็นหลักฐานนะคะ
เพื่อที่จะดูว่าจะมีการดำเนินคดีอะไรต่อไปบ้าง
คืออย่างที่บอกว่าฝั่งของเพื่อนครอบครัวญาติญาติของลาลาเบลเอง

ว่าตกลงแล้วเนี่ยน้องเบลเสียชีวิตตอนไหน
มอมยาอะไรหรือเปล่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเบลบ้างค่ะ
ทีนี้เราก็ส่งผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณวีรยุทธ์ปรานี
เดินทางไปพูดคุยกับครอบครัวของน้องเบลที่งานสวดอภิษฐรรมศพ
ที่วัดสแกงามเขตบางขุนเทียนค่ะ
เขาบอกบรรยากาศเนี่ยเพื่อนญาติญาติก็เดินทางมาเคารพศพ

ไปพูดคุยกับคุณพ่อค่ะนายชาวลิตนรพันธ์พิพัฒน์
พ่อเสียใจมากนะทำใจไม่ได้
พ่อบอกว่า ลาลาเบลเนี่ยเป็นคนน่ารัก

ลูกประกอบอาชีพพริตตี้เลี้ยงดูคนในบ้าน

เบลมีลูกสาวหนึ่งคนอายุสามขวบกับอดีตสามีค่ะ
ซึ่งต่อไปนี้พ่อและแม่ก็ต้องทำหน้าที่ตากับยาย

คิดเลยว่าลูกสาวต้องมาเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์แบบนี้
พ่อบอกว่าคืนเกิดเหตุตอนสองทุ่ม
พ่อพยายามโทรหาเบลหกสิบสาย

จนกระทั่งรู้อีกทีช่วงเช้ามืดว่าเบลตายแล้ว

ไม่คิดว่าจะเสียลูกสาวคนเล็กไปเร็วขนาดนี้
ข้องใจประเด็นเดียวเท่านั้นเลย
ทำไมไม่นำลูกพ่อส่งโรงพยาบาล
ดูทรงดูอาการก็น่าจะรู้แล้วว่ามันไม่ดีเลย

น้ำลายฟูมปากพูดอะไรไปไม่ตอบสนอง
ทำไมถึงไม่พาลูกพ่อส่งโรงพยาบาล
ทำไมเอารูปพ่อไปกองไว้ตรงโซฟาแบบนั้น
ส่วนประเด็นเรื่องวางยาไม่วางยาพ่อไม่ขอพูดถึง

และคดีความก็รอเรื่องของการพิสูจน์ตรวจพิสูจน์ต่างๆพ่อเชื่อในความยุติธรรมค่ะ เขาไม่เคยบอกเราว่าเขาไปรับงานอะไรแต่ละครั้งใช่ไหมเราก็บอกเขารับงานอะไรแล้วแต่นะก็ดูแล้วกันอันไหนรับได้ก็รับอันไหนรับไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปรับใช่ไหมแต่ถามว่าเขารับงานกลางคืน
เขาก็รับแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนอกนั้นเขาก็ไปถ่ายเสื้อผ้ามั่งถ่ายแบบแฟชั่นอะไรพวกนี้มั่งใช่ไหมบางทีก็มียืนรถมั่งอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่เด็กเขาอะ
รถพยาบาลหรืออะไรอะใช่ไหม
รถก็มีอยู่แล้วนี่เราก็เรียกรถพยาบาลดิ
จริงครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถูกไหม ก็เลยยังไม่การันตีว่าสรุปแล้วเขาเป็นคนผิดหรือว่ายังไงใช่ไหม ไอ้นี่คือมันเป็นเรื่อง
เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นี่ ถูกต้องป่ะเขาเสียยังไงเราก็ไม่รู้
แต่เรารู้อีกทีหนึ่งก็คือเพื่อนของน้องโทรมา
เราถึงไปไปดูใช่ไหมไปถึงปุ๊บเราก็ข่าวอ่อนแล้ว
ทำไมลูกเราเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา
ทำให้บ้านเราทั้งครอบครัวหมดแล้ว หมดเสาหลักแล้ว
ส่วนช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะนางสาวชนันนัท จรตรการแล้วก็นางสาวกัญญาพัก
อิสระธราดล ในวงการพริตตี้เขาเรียกกันว่าน้องปลายฟ้าแล้วก็น้องฝ้าย
เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันกับลาลาเบลค่ะมากราบศพ
แล้วไม่รู้เลยว่าผู้ชายคนนี้ก็รับงานร่วมด้วย
ที่ผ่านมาเบลกับผู้ชายคนนี้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนค่ะ
มาเจอกันรู้จักกันงานนี้ครั้งแรก
แต่เท่าที่รู้มาประวัติของผู้ชายคนนี้หรือก็คือน้ำอุ่นเนี่ยไม่เบาเหมือนกัน
เคยนำผู้หญิงขึ้นห้องในลักษณะที่เบลโดนบ่อยครั้ง
อันนี้อาจจะเป็นที่มาของการเขียนคำว่าเมียคนที่ร้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยคล้ายกันเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนวางยาไหม
แต่ครั้งนี้เพื่อนมั่นใจว่าเบลโดนวางยา
แต่จะไม่รับงานที่ไปนอนค้างคืนแน่นอน
เรื่องอัพเรื่องอะไรเนี่ยเราไม่รู้เพราะว่ากลุ่มเราเนี่ยมันเขียนไว้เลยว่า

มันไม่ใช่เรื่องผิดแต่ว่าไอ้ถามว่างานอัพเนี่ยพวกเราไม่รู้จักเพราะเราไม่ได้รับ
ที่เคยโดนอย่างน้องเบลครับ มีกี่คนแล้ว
เท่าที่รู้ตอนนี้มีคนเดียวค่ะแต่ยังยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูล

ไม่รวมค่ะ ไม่รวมค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอคุยกับน้องเขาก่อน
เพราะว่าเบลเป็นคนแข็งแรงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าจะให้พวกหนูช่วยยืนยันว่า
เบลทำอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่ากินแค่เหล้าจริงเหรอไปอัพจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
หนูบอกเลยว่าส่วนตัวหนูที่รู้จักเบลเบลไม่ใช่คนแบบนั้น
แล้วก็ถ้าใครที่อยากได้หลักฐานหรือว่าต้องการความมั่นใจเพิ่มเติมรอแพทย์นะคะ
เพราะว่าหนูเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ไม่สามารถคอนเฟิร์มได้ว่า
อะไรเกิดขึ้นณคืนนั้นบ้าง
ก็ต้องมาดูว่าไอ้น้ำอุ่นไอ้น้ำค่ำอะไรมันเป็นอะไรของมัน
มันอุ้มเขาออกมาจากบ้านทำไมแล้วเจ้าของบ้านทำไมไม่บอก
ทำไมไม่บอกว่าอุ้มออกไปไม่ได้แล้วโมเดลลิ่งอยู่ที่ไหน
ทำไมไม่ดูแลน้องในเมื่อเอาน้องไปทำงานทำไมไม่ดูแลน้อง
อันนี้คือยังคาใจอยู่อยากถามโมมาก
คือกลุ่มเพื่อนเขาก็สนิทกันมากเขาก็รักเบลมาก
ส่วนนี้ค่ะผู้ชายคนนี้คนนี้แหละคือแฟนหนุ่มของลาลาเบล
นายนัทธนัยหอมเทียนทองอายุสามสิบเอ็ดปี
ช่วงเย็นที่ผ่านมาเขาออกมาเปิดใจนะคะ
บอกว่าเขาทำใจไม่ได้เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่เขามีหลักฐานเด็ดเป็นเหมือนแชทกลุ่มค่ะ
แชทกลุ่มที่นายน้ำอุ่นคุยกับเพื่อนลาลาเบลนะ
นายน้ำอุ่นคุยกับกลุ่มคนอีกกลุ่มนึง
มีภาพส่งให้ตลอดระยะเวลาที่ออกจากบ้านที่มีปาร์ตี้จนถึงคอนโด
เป็นภาพลาลาเบลนอนฟุบอยู่ในรถ
แบบปากม่วงแล้ว เป็นภาพปากสีม่วง
แล้วก็มีการส่งเข้าไปถามกันตลอดเลยว่าทำไงดีปากม่วงแล้ว
เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอขอคุยกับตำรวจก่อน
นี่แหละน่าจะเป็นหลักฐานเด็ดที่สามารถเล่าเรื่องได้ตั้งแต่ต้นจนจบ
ถามว่าเขารู้ไหมเขารู้แล้วก็รับได้
เพราะเบลทำด้วยเจตนาสุจริตคือหาเลี้ยงครอบครัวและลูก
ส่วนถ้าหากว่าน้ำอุ่นอยากจะเดินทางมาขอขมาศพ
เขาไม่ห้ามนะคะมาได้ไม่ติดใจไม่ถืออะไรใดทั้งสิ้น
แต่พวกเพื่อนเบลจะทำอะไรหรือเปล่า
ขอไม่รับประกันความปลอดภัยนะคะ
มั่นใจครับค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักครับ แต่ว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นการตอบได้ว่าน้องไม่ไม่น่าจะเสียชีวิตเองแน่นอน อันนี้ก็พูดพูดยากครับเพราะว่าเขาชันสูตรเบื้องต้นมาอยู่แล้วครับว่า
หัวใจล้มเหลว แต่ไม่รู้ด้วยว่าสาเหตุไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรครับ
ใช่ครับ ว่า โดนมอมหรือโดนมอมหรือเปล่านู่นนั่นนี่อะไรหรือเปล่า
ก็ต้องรอผลชนสูตรทั้งหมดมาครับ
ไม่ได้ต้องการให้เขาออกมาอะไรนะครับ
ผมแค่ภาวนาอย่างเดียวครับคือผมไม่ไม่พาดพิงถึงเขาหรือว่าอะไรทั้งนั้น
ก็แค่อยากจะพูดว่าความจริงมันก็คือความจริงอะครับว่า
คุณทำอะไรคุณต้องรู้อยู่แก่ใจคุณต้องรู้ว่าเรื่องมันเป็นแบบไหน
นั่นแหละครับมัน ความจริงก็เดี๋ยวก็จะปรากฏเองครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ จะมาขอขมาศพที่เราไม่มา

มาได้ครับแต่ว่าเขาจะกล้ามาหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เรื่องของความปลอดภัย เรื่องของความปลอดภัย ถ้าในส่วนตัวผม ผมไม่ทำอะไรเขาหรอกครับ แต่ว่า ผมจะบังคับคนอื่น หรือว่าเพื่อนๆน้องเบล มันก็
งานศพของลาลาเบลนะคะจะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ศาลาสามวัดสแกงามบางขุนเทียน
ส่วนพิธีชาปนกิจยังตอบไม่ได้

ผลชนสูตรทางคดีต่างนานา
ถ้าหากว่าผลออกมาเป็นที่พอใจครอบครัว

แต่ถ้าไม่พอใจไม่เผาแน่นอนค่ะ
ได้โพสต์ข้อความล่าสุดเอาไว้
กันยายนนะคะมีข้อความบอกว่า
สรุปก็ไม่ได้จัดวันเกิดเหมือนเดิม
ทำงานคือวันเกิดน้องเบลก็คือสิบเก้ากันยายน
คือจะถึงวันเกิดอยู่แล้วมาเสียชีวิตก่อนนะคะ
คนก็ไปโพสต์แสดงความเสียใจ
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะเหมือนกับโพสต์เป็นลางหรือเปล่านะคะ
ส่วนแฟนนุ่มของลาลาเบลเนี่ยค่ะ

รู้ใช่ไหมว่ารักเบลถึงจะไม่ค่อยแสดงออกอะไร
แต่เบลคงรู้ว่ารักเบลหมดห่วงแล้วนะ

ครอบครัวเบลพี่ก็จะดูแลให้ไม่ต้องเป็นห่วง
เบลเป็นแฟนที่น่ารักไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะ
อะสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลรอผลแล้วกันนะคะ